โทรโข่ง เรียกนะฮะ คือจะต้องให้เห็นตัวผู้ต้องหาเนี่ย ใช่ฮะ
เขาจะได้แสดงหมายจับได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังหาตัวไม่เจอ
ผมเองก็พยายามมองรอบบ้านเลยนะตอนนี้
เชิญได้เลยฮะคุณวิมลวันฮะสดจากบ้านลุงพล
ครับ กว่า สิบ นาทีแล้วนะคะที่ตำรวจมีการปูพรมเข้ามาในพื้นที่นำเอากำลังของตำรวจสืบสวนจังหวัดมุกดาหารรวมไปถึง

รับจากบริเวณด้านในค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดๆที่ในขณะนี้นะคะ
ทางด้านของ ตำรวจนะคะได้มีการเข้าไปที่บริเวณด้านหลังบ้านของลุงพลนะคะ
ซึ่งตามรายงานของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยระบุว่า
ตัวลุงพลเองเนี่ยน่าจะอยู่ภายในบ้านตั้งแต่
เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะคะแต่กว่าสิบนาทีที่ทางตำรวจมีการพยายามที่จะสื่อสารไปยังลุงพลให้ออกมาอ่า
รับหมายสารให้ออกมา รับต่างเพื่อที่จะสื่อสารกับลุงพลนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับตัวของลุงพลได้ค่ะตอนนี้นะคะ
ตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะคะท่านผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคเจ็ดนะคะซึ่ง เป็นผู้ที่

ทีมข่าวของเราก็คือดิฉันได้เข้าไปพูดคุยมีความเคลื่อนไหวจากกระจกบริเวณในบ้าน
เปิดประตูแล้วนะคะ กำลังเปิดประตูแล้วนะคะ เป็นการเปิดต้อนรับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
หกนาฬิกาสิบสามนาที เพื่อที่จะ
เปิดประตู ให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้อ่าน หมายสารหมายค้นตามขั้นตอน
ยุทธวิธีของทางเจ้าหน้าที่นะคะ ต้องจับตาดูว่าจะต้องเข้าไปอ่าน
บริเวณด้านในหรือไม่นะคะ ตำรวจค่อนข้างมั่นใจว่าตลอดช่วงคืนที่ผ่านมารวม
ซึ่งการเข้ามา ในวันนี้นะคะทางตำรวจเนี่ยก็จะ
ผู้เยาว์ไปจากไปเสียจากบิดามารดานะคะ การทอดทิ้งให้เด็กจนถึงแก่
เราจะเห็นว่าพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะคะ
ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของบ้านลุงพลนะคะ
การเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ

ว่ามีการออกหมายจับ
หนึ่งหมายจับหรือไม่นะคะแต่ว่าในส่วนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าบุคคลตามหมายจับอีกหนึ่งคนนอกเหนือจากนายชัยพลวิภา

ด้วยหรือไม่นะคะ สืบสวนสอบสวนภูธรภาคเจ็ดนะครับได้เดินทางเข้าไปในบ้านแล้วฮะ ต้องรอขั้นตอนการควบคุมออกมาจากบ้านนะคะ
ตามที่มีการสอบถามจากแหล่งข่าวที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหาร
ท่านก็บอกว่าหลังจากที่ควบคุมตัวของนายชัยพลวิพาออกจากบ้านพักได้แล้ว
ก็จะนำขึ้นรถตู้นะคะเพื่อที่จะไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ไปสอบถามเพิ่มเติมไปแจ้งข้อกล่าวหาที่นั่นไปตามขั้นตอนต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการบันทึก ประวัติ ของ ผู้ที่ถูกกล่าวหา
ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะคะแต่ขั้นตอนหลังจากนั้น
ว่าจะมีการแถลงข่าวจากสื่อมวลชนหรือไม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ
ระบุได้นะคะ ภาพในบ้านค่ะคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะ
ไม่แน่ใจว่าภาพของเราเนี่ยซูมเข้าไปได้หรือไม่นะคะก็จะเห็น นางสมพรหลาโพ
หรือว่าป้าแตนนะคะอยู่ภายในบ้านที่ดิฉันเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยนอกจากนางสมพรหลาโพแล้ว
ก็ยังมีนายชาญหลาโพนะคะ คุณพ่อหรือว่าพ่อตา
ของนายชัยพลนะคะที่เข้าไป เป็นพยานแล้วก็ร่วมพูดคุยด้วยนะคะ
การออกหมายจับลุงพลแล้วก็เข้าดำเนินการจับกุมณขณะนี้ตามข้อมูลคุณผู้ชมค่อยๆฟังตามนะครับ ตำรวจ ระบุ ว่า สิ่งที่ เราได้เห็น ในวันนี้ก็ คือ
ครอบครัวของ น้องชมพู่นะคะ นางสานางสาวิตรีวงศรีชา
ถึงนายอนามัยวงศรีชามาสังเกตการณ์อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
อยู่บริเวณตรงข้ามกับบ้านของนายชัยพลไม่ได้เข้ามาในพื้นที่นะคะ
โดยบอกว่าจะมารอดูในเรื่องของการปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่นะคะ ลักษณะการ ตัด
ส่วนที่เจ้าหน้าที่มาครบ อาวุธครบมือครบชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะก็สืบเนื่องมาจากว่าในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ

หนึ่งปี ยี่สิบสอง วัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้ว เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่
ตัวของ นายชัยพลให้การปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต ของน้องชมพู่นะคะ
ตอนนี้ภายในบ้านลุงพลนั้นมีทั้งตำรวจ
แต่สุดท้ายแล้วศาลจังหวัดมุกดาหารก็ออกหมายจับค่ะ
เข้าไปภายในบ้านนะครับ ซึ่งหลักฐานสำ
ก็น่าจะเป็น ตามที่มีการระบุ ไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีการพบเส้นผมมีการพบเส้นขน ของคนในครอบครัวของน้องชม
ครู่นะคะ คุณแม่สาวิตรีวงศรีชานะคะอยู่บริเวณ ด้าน ริมสุดนะคะมายืนสังเกตการ การพยายามเข้าควบคุมตัว
คุณวิมลวันนี่ยังสดอยู่หน้าบ้านลุงพลอยู่เลยนะฮะ

ผู้หญิงเสื้อขาวแดงนี่นะฮะ
คือแม่ของน้องชมพู่นะครับ
มายืนดูตาจ้องเขมงไปที่บ้านลุงพลฮะ

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้

ผู้ต้องสงสัยในใจแม่ที่
คิดว่าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องลูกสาวของคุณแม่เนี่ย

แม่บอกเลยว่าจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดนะคะ

ใครอยู่ตามหมายจับแต่อยากเห็นหน้าคนคนนี้วินาทีนี้
เพราะแม่บอกว่าช่างเลือดเย็นเหลือเกิน
เมื่อวานนี้ลุงพลยังออกมาแสดงความยินดีกับคนที่ถูกลอตเตอรี่
คนที่ถูกผลรางวัลสลากินแบ่งแบบคือชื่นมื้นหน้าตาเฉย
แต่ณวันนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ
แม่สงสัยแม่อยากเห็นหน้าค่ะคุณผู้ชม
จุดที่คุณแม่สาวิตรีคุณพ่ออนามัยยืนเนี่ย
ถ้าหากนับเก้านะฮะ ประมาณสักสิบเก้า ประตูบ้านลุงพล
นี่คือขอบดินฮะขอบดินหน้าบ้านลุงพลเนี่ย
นี่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ยืนตรงนี้
และนี่คือประตูบ้านลุงพลป้าแตนอยู่ในบ้านนะฮะ
ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะยื่นหมายจับที่อนุมัติจากศาลเรียบร้อยแล้ว
แต่ทางลุงพลเนี่ยก็ยอมรับหรือไม่ยอมรับอยู่ข้างในอะไรยังไม่ทราบได้

คือตอนนี้เนี่ยตำรวจใช้ทรโขงในการที่จะเชิญตัวลุงพลให้ออกมามอบตัวนะคะคุณผู้ชมครับ
เชิญตัวแบบนี้ไม่ออกมามอบตัวแปลว่าหลังจากนี้ไม่นานจะเกิดอะไรขึ้น
คือตามกระบวนการยุติธรรมของตำรวจเนี่ยนะคะ
เขาก็เชิญตัวก่อนค่ะตามกระบวนการเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็จะให้เวลาในการเตรียมตัว
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกมานะคะก็ต้องมีการบุกจับ
สังเกตได้จากอะไรตำรวจหน่วยสวาสตร์นะ
ซึ่งเป็นหน่วยพิเศษที่ตำรวจนำมาด้วย

จริงมันก็ไม่ต้องถึงกับบุกหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้จะหนีไปไหน
แต่เขาไม่ออกเขาไม่ยอมเขาอยู่ในบ้าน

คุณผู้ชมคงสงสัยว่าที่คุณแม่ของน้องชมพู่ยืนจ้องเขมงไปที่ประตูบ้านลุงพลเนี่ย

เมื่อคืนนี้แม่ฝากคำถามไปถึงลุงพลครับบอกว่า

ทำไมถึงต้องทำกับลูกเราขนาดนี้
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยขัดแย้งกัน

คนนี้แหละเมื่อวานพี่ต้นที่ไปสัมภาษณ์ลุงค่ะ

บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ตำรวจเตรียมที่จะออกหมายจับ
ก็น่าจะโดนไปสอบด้วย

ตามรายงานเพราะไม่งั้นจะขึ้นไปรถตำรวจทำไมนะฮะ
โดนไปอีกคนนึงแล้วตำรวจก็เข้าใจว่าจะไปสอบข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะฮะเรายังเกาะติดอยู่กับหมายจับลุงพลที่บ้านลุงพลนะ
และวินาทีสำคัญเนี่ยก็คือรอกันอยู่ว่าตำรวจจะคุมตัวลุงพล
ที่อยู่ยืนยาวมา สามร้อยแปดสิบเจ็ด วันข้ามปี
อยู่ยืนยาวโดยการให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายครั้งมา
โดยไม่ได้รู้สึกสะทกสถานแต่ประการใด
และนี่คือบรรยากาศสดๆฮะคุณแม่สาวิตรีฮะเชิญฮะ
ใช่ไม่อยากรู้ว่าเขาทำจริงใช่ไหม
ช่วงมันมาลงนิดนึงนะครับ

ติดต่อไปติดต่อติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไปติดต่อไป

แม่ตอนนี้ค่ะลุงพลไม่อยู่ในบ้านเรารู้สึกยังไง
คะตอนนี้ ใช่ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะแต่มีรายงานว่าในบ้านเนี้ย เขามาอยู่ในบ้านเหรอ แล้วเขาไปไหน
ไม่มีลุงพลอยู่ เราในฐานะผู้เสียหาย มองเรื่องนี้ยังไงคะ จริง ๆ แล้วถ้าหมายจับออกมาแล้วนะ เขาไม่อยู่ในบ้าน มันก็หมายถึงเขาหนีไม่ใช่เหรอ?
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ แม่เฝ้ารอวันนี้มานานหรือยังคะ
เป็นปี ตลอดเวลาที่เก็บความรู้สึกมาเป็นปี
อยากบอก อยากบอกอะไรกับลุงพลถ้าลุงพลดูอยู่ณเวลานี้ค่ะแม่
อยากเจอหน้าเขา อยากถามว่าทำจริงใช่ไหม อยากให้เขาตอบทำจริงใช่ไหม
ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเขารักเขารักน้องเหมือนลูก
พูดเฉยใครก็พูดได้ แต่ใครจะรู้ว่า
สิ่งที่เราอยู่ด้วยกันเราคุกคีกันมามันเป็นยังไง
โอเคโอเคไหม อ่าโอเค โอเคค่ะ โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวภาพเรา โทษทีพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบียดได้เลยพี่เบียดได้เลยไม่เป็นไร
ขยับไปด้านนู้นเลยครับขยับได้ได้ครับอยู่หลังอยู่หลัง เห็นจะออกมาแล้วเขา
เมื่อสักครู่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ของน้องชมพู่ฮะ
แม่ถามคำนึงทำแบบนี้ได้ยังไง

ฆ่าน้องชมพู่หรือเปล่าสิ่งที่แม่อยากถาม
ผู้สื่อข่าวรายงานมาทันทีตอนนั้นเลยครับว่าคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้ลุงพลไม่ได้อยู่ในบ้านครับ
ไม่รู้ว่าออกไปตอนไหนยังไงเพราะว่าเมื่อเย็นเนี่ย

สายตาแม่แบบ ตกใจอะสายตาแม่โพร่งออกมาแล้วบอกว่างงเลยอะ

อยู่ในบ้านแล้วเขาไปไหนถามกับนักข่าวแบบนี้เลย

ลุงพลยังให้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์เมื่อสักครู่

แล้วเมื่อสักครู่ยูทูบเบอร์ที่ชื่ออ๋อเนี่ย

เป็นคนที่สองที่ตำรวจไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ

แต่ยังไม่เป็นทางการเนี่ยเรายังไม่เห็นหมายนะคะ ครับ
ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมายจับ
คนที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องแล้ว

พอพอทราบว่าลุงพลไม่อยู่ในบ้านนี่
เฮ้ยไปไหนอะดู ชมชมฮะบรรยากาศสดแล้วตอนนี้ โอ้โห
ชาวบ้านกกอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแบมเป็นแม่แหลมนะครับซึ่งก็ได้มาให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะครับ

หลังจากที่ได้เจอกับ

หลังจากที่สุดยอดเย็นหลังจากที่สุดยอดเย็น

หลังจากที่สุดยอดเย็นหลังจากที่สุดยอดเย็น

แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ายังไงเปลี่ยน

ไปไป

หลังจากที่สุดยอดเย็นหลังจากที่สุดยอดเย็น
อะไรนะ
ซ้ายข้างหลังนะ มอไซค์นะครับ

ทางมา ที่

เพื่อดู ครับ
การทำงานของทางตำรวจนะครับคุณผู้ชม

ต้องใช้ตัวที่เสียงฟังเสียง
นี่แม่เขานี่
นั่งก่อน นั่ง
มา
ต่อเลยพี่
เอาหนัง

ให้พื้นที่เขาหน่อย
หลังจากที่สุดยอดเย็นหลังจากที่สุดยอดเย็น
ที่นี่เหรอที่นี่เลยใช่ไหม
ขอบคุณ

เคไหมครับโอเคไหมครับ
หลังจากที่สุดยอดเย็นหลังจากที่สุดยอดเย็น

เขาโทรมาบอกแล้ว ส่วนของงานของ
เอาเรียนนะ

นาฬิกายี่สิบแปดนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ
เรายังคงเกาะติดกับการออก
หมายจับและตามจับลุงพลที่หน้าบ้านลุงพล
แต่พอมีคนบอกว่าลุงพลไม่ได้อยู่ด้านใน
คนที่สตันที่สุดนักข่าวสตันแน่
แต่สตันยิ่งกว่านั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
นี่แม่ยังสตันไม่หยุดเลยดูตาดิ ดูสายตา
หลายท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาที่ข่าวเช้าหัวเขียวของเรา
เดี๋ยวก็ติดตามบรรยากาศต่อเนื่องกันเลยนะฮะ

จะไล่เลียงข้อมูลข่าวสารเรื่องของคดีน้องชมพู่กันต่อฮะ